พี่คนขับรถตุ๊กที่เชียงใหม่ผมเข้าใจว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวพี่เยอะแล้ว
แต่พี่จะทำแบบนี้ไม่ได้นะ
คุณผู้ชมครับนี่คือจุดเดิมเนี่ยเป็นขาวแดงยาวไปนะ อืม
คือตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะแหละพี่ๆตุ๊กบอกว่าที่จอดรอผู้โดยสารน้อยเหลือเกิน
ทำยังไงดีอะ หุ้นกันไปซื้อสีคุณวราพร
อ้าว มาทาจากสีขาวแดงที่ห้ามจอดให้เป็นขาวเหลืองคือผ่อนผัน
ทาเองเลยเหรอ ทาเองเลยครับเนี่ยครับกลางกลางร่มทากันทากัน
โอ้โหนี่คือแถวขวงประตูท่าแพรจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ผู้หญิงสองคนนะครับเอาสีเหลืองกระป๋องนะมาทาทับบริเวณนะครับจุดห้ามจอดขาวแดง
พอเจ้าหน้าที่เทศกิจไปตรวจสอบนะครับพบว่ามีการเอาสีเหลืองไปทาทับส่วนที่เป็นสีแดงอย่างชัดเจน
ถามพี่ผู้หญิงทั้งสองคนกับผู้ชายอีกคนก็ยอมรับว่าเออพวกเขาทาจริงแหละ
เพราะว่าพวกเขาขับตุ๊กใช่ไหมล่ะนะครับตั้งใจจะทำมานานแล้วด้วย
แต่เพิ่งจะตัดสินใจลงขันกันซื้อสีมาทาเมื่อวานนี้
เพื่อไม่ให้เสียค่าปรับเวลาเอารถไปจอดรอผู้โดยสาร

ลองฟังคนขับรถตุ๊กหน่อยฮะ
เจ้าหน้าที่เทศกิจก็มาอธิบายให้พี่เขาเข้าใจว่า
อันนี้ผิดกฎหมายนะเปรียบเทียบปรับ ห้าพัน บาท
ข้อหาขีดเขียนพ่นสีตามพรบรักษาความสะอาดครับ
ล่าสุดวันนี้กลุ่มคนขับรถตุ๊กครับก็เอาสีเหลืองมาทาทับสีแดงคืนให้แล้ว
นะฮะ เออเออเออใช่ใช่ สีแดงมาทาทับ
เอาสีแดงมาทาทับสีเหลืองคืนให้แล้ว
แล้วตัวแทนของคนขับรถตุ๊กนะครับก็ยอมรับกับสิ่งที่ทำลงไป
แล้วก็เสียค่าปรับอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ย้ำว่า

จัดสรรพื้นที่จอดรถให้หน่อยได้ไหมอะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวครับ อ่า ครับ อืม ค่ะ อ่า ฝากเทศบาลฝากเจ้าหน้าที่ช่วย ดูหน่อยนะคะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะคะ แต่ไปทาเองไม่ได้